คอรมอมีฉายาอะไรบ้าง

แล้วเรามาดูค่ะนายกกันหน่อยไหมพี่
นายกพลเอกประยุทธ์จันโอชาเนี่ย
น้ำแข็งเอาดีๆนะ น้ำแข็งเอาดีๆนะ ฉายาอะไร เอาดีๆ ไม่อันนี้ไม่ได้มาจากปากคุณน้ำแข็งมาจาก
สื่อทำเนียบ นี่ ถูกต้อง คือสื่อเนี่ยเขาตั้งเขาตั้งฉายาให้เราอะเป็นสื่อนำมานำเสนออีกทีนึง
ก่อนจะไปถึงตรงนั้นตอนนี้คุณผู้ชมพิมพ์มาเต็มเลยเห็นด้วย
เห็นด้วยเห็นด้วยคุณผู้ชมเห็นกราฟสีม่วงไหม
ดที่กราฟสีม่วงในไลฟ์ก่อน
นะครับแล้วมันจะเด้งขึ้นมาให้คุณกดเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย

คุณออกจากไลฟ์ ออกจากไลฟ์แป๊บหนึ่งแล้วกดเข้ามาใหม่ไอ้ ครับ
คำถามเนี่ยแบบสำรวจมันจะเด้งขึ้นมานะครับ
ไม่งั้นถ้าคุณพิมพ์มาเนี่ยมันจะไม่เข้าในการประมวลผลของเรานะ
ทีนี้ดูกันต่อค่ะคุณผู้ชม
ฉายาของพลเอกประยุทธ์บ้าง
เอาจริงนะปมวาระเรื่องการดำรงตำแหน่งของนายกเนี่ย
คือก็สั่นคลอนกับภาพลักษณ์ของนายกตลอดเหมือนกัน
ที่ผ่านมามันกลายเป็นข้อคอรหาไง
ว่าเรื่องความชอบทำในการครองเก้าอี้นายกต่อเนื่องยาวนาน

แปดไหมเขาก็เลยเอาคำนี้มาใช้
คำว่าแปดไม่ใช่แปดปีค่ะ

ที่ศาลมีคำสั่งให้ยุติการปฏิบัติหน้าที่
จำได้ไหมช่วงนั้นสามสิบแปดวันก็จริง
แต่ว่าสังคมก็เคลือบแคลงสงสัยค่ะ
คือตัวนายกอาจจะพูดเสมอว่าไม่ได้ยึดติดอำนาจ

แต่พอมันมีปัญหาใต้พรมเนี่ยมันโดนคุ้ยขึ้นมาคุ้ยขึ้นมา
แล้วนี่แหละมันก็เลยกลายเป็นที่มาของฉายาแปดเปื้อน
คนก็เลยมองว่าไม่ได้ใสสะอาดไม่ได้ผุดผ่อง แบบอีกต่อไปไหม
ทีนี้พอมีฉายาแบบนี้เมื่อวานนะ
พี่เบิร์ดดอมคุณผู้ชมคะไปถามนายกเลย
แล้วเดี๋ยวคุณผู้ชมดูท่าทีของนายกหน่อย
สื่อธรรมเนียบเนี่ยพยายามถามรู้สึกยังไงกับฉายารัฐบาลหน้ากากคนดี
แล้วรู้สึกยังไงกับฉายาของนายกแปดเปื้อน
คุณว่าท่าทีของนายกเนี่ยเดี๋ยวลองฟังเองค่ะ
เห็นไหมเปิดกระจกมือเกือบออกมือออกมานอกรถเลย
ปัดแบบนี้งอนไม่งอนพี่ว่า
งอนแหละดูออกอยู่กันมาแปดปีแล้ว
คุณผู้ชมครับท่านนายกครับ
ไอ้ประเพณีบ้าบอนี้
มันเริ่มขึ้นตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ครับ
สมัยนั้นพลเอกเปรมติณสูลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรีครับ
ที่สื่อมวลชนของธรรมเนียบรัฐบาล
เขาได้เริ่มตั้งฉายาให้กับรัฐบาลและคณะรัฐมนตรี
ประเพณีบ้าบ่อนี้ย้ำอีกครั้งเพิ่ม

พันห้าร้อยยี่สิบสาม ตอนนั้นท่านอาจจะยังไม่สนใจการเมืองครับพลเอกประยุทธ์ครับครับ

ใช่แล้วก็ฉายาปีนี้เนี่ยเอาจริงก็จะมีการเล่นคำ
มีการใช้คำแบบพ้องเสียง

ถ้าปีหกสี่ก็เป็นชำรุดยุดโทรม
มาดูรองนายกและรัฐมนตรีท่านอื่นๆกันบ้างคุณผู้ชมฮะ

รองนายกรัฐมนตรีพี่ใหญ่สามป
ได้รับฉายาว่ารองนายก
ไม่ใช่รอเรือนะรอลิงครับรองนายก

เอาก็ตอนนั้นจำได้ไหมตอนท่านนายกพลเอกประยุทธ์เนี่ย
โดนสั่งให้หยุดปฏิบัติหน้าที่

เป็นนายก รักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี

แต่ลองหมายถึงแบบ try ลองเป็นนะ
ลองเป็นนั่นน่ะนี่แหละฮะแล้วพลเอกประวิทย์เนี่ย

ตอนนั้นลงพื้นที่รัว

ตอนนั้นท่านเดินเองเลยไปหลายงานเลย
ก็ตอนนั้นใจบันดาลแรงไงจำได้ ใจบันดาลแรง

ใช้ใจบันดาลให้มีแรง แล้วกองเชียร์ก็ ค่ะ
ที่เป็นกองเชียร์พลเอกประยุทธ์นะก็หวั่นอยู่เหมือนกัน

สุดท้ายก็เป็นการแค่ลอง
เพราะว่าพลเอกประยุจันทร์โอชาก็กลับมาปฏิบัติหน้าที่นายก
พี่ใหญ่แห่งสามปอีกท่านหนึ่ง
พลเอกอนุพงศ์เผ่าจินดาครับบิ๊กป๊อกฮะ

ได้ฉายาหน้าชัดหลังเบลออ้าวทำไม
คือสื่อทำเนียบบอกว่าเบื้องหน้าเนี่ยเราจะได้รับรู้และเห็น

มันจะคลุมเคลือไม่ค่อยชัดเจนครับ
ส่วนคุณวิษณุเครืองามครับท่าน รองวิษณุ อ่า
ได้ฉายาเครื่องจักรซักล้าง
ความเป็นเอกอุด้านกฎหมายระดับปรมาจารย์ครับ

ซักล้างความผิดปกติที่เกิดขึ้นกับรัฐบาล

นี่ประชาชนก็จับตามองนะว่าท่านจะได้ฉายาอะไรนะ

ใช่ คือมีบทบาทอย่างมากในรัฐบาลนี้ ฉายานะ

รองนายกรัฐมนตรีสาธารณสุข
ฉายาภูมิใจดูดพูดแล้วดอย

แน่นอนล่ะครับแม้ว่าจะมีการปลดล็อกกัญชาจากการเป็นยาเสพติด
แต่กฎหมายควบคุมนี่สิยังค้างเติ่งติดดอยอยู่

เพราะบทบาทพักร่วมรัฐบาลอย่างภูมิใจไทยก็สวมบทไดโว่

ดูดสสนักการเมืองชนิดไม่สนหน้าอินหน้าพรหม
อันนี้ผมไม่ได้บอกสื่อทำเนียบบอกมา

คุณผู้ชมนอกจากฉายาที่มันเป็นสีสันแล้ว
เมื่อกี้เราเห็นท่านนายกพลเอกประยุทธ์ใช่ไหม ใช่ใช่
ที่บอกว่าไอ้ประเพณีบ้าๆบอๆแบบนี้ อื
มาดูปฏิกิริยาของคุณอนุทินบ้าง
พอได้ฉายาแบบนี้ท่านจะว่าอย่างไรครับ
ที่คิดว่านโยบายของพรรคภูมิใจไทยทำแล้ว มันเกิดผลส่งผลทำได้ นะครับเขาก็มามาร่วมงานกัน เราไปปิดกั้นใครไม่ได้หรอก ถ้าของปีที่แล้วเนี่ยคุณอนุของคุณอนุทินเป็นฉายาวัคซีนนะ

แต่ก็ปี นี้เราได้เห็น ว่ามีสส จากหลายพรรค ปีนี้อืม

ทั้งพลังประชารัฐก็มี ประชาธิปัตย์ก็มี
ก้าวไกลก็เยอะเข้าภูมิใจไทยเพียบเลยฮะ
นี่ไงภูมิใจดูดพูดแล้วดอยจริงๆก็ล้อกับสโลแกนนะ
สโลแกนของพรรคภูมิใจไทยก็คือพูด แล้วทำ ว่า

คุณจุลินทร์ลักษณะวิสิทธิ์รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ ประกันรายได้ อืม ฮะ ชื่อ นโยบายเหรอ ฮะ ฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอะไรนะ เออเออเออ มันไม่ใช่ เออ ดู ดูปากดูปากพี่ ประกันรายได้
ประกันรายได้ โนโนโนโนประกันรายได้

อันนี้ผมว่าอันนี้ก็แซ่บสุพัฒนภงพันธ์มีเจ้า
รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน โอ้โห
ที่ไม่มีสิ่งไหนทำได้จริง อันนี้คือสื่อทำเนียบบอกนะ
พี่เบิร์ดพี่เบิร์ดนิดนึงพี่น้ำแข็งนิดนึงเห็นโพลไหม
อ่า แล้วเก็บไปเรื่อยๆนะ แล้วเดี๋ยวหลังเช้านี้ต้องรู้นะ โอ้โห ครับ
เราค่อยมาสรุปการเก็บไปเรื่อยคุณผู้ชมดูไปเรื่อย
คุณดอนประมัติวินัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่า
การกระทรวงการต่างประเทศได้ฉายาลุ่มลุ่มดอนดอน
เพราะว่าไม่สามารถสร้างการรับรู้งานเอเป็กได้เท่าที่ควร

ส่วนรัฐมนตรีสองคนที่ใกล้ชิดพลเอกประยุทธ์อะ
สุชาติชมกลิ่นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานปีนี้ได้ฉายา
รัฐมนตรีแรงลิ้น

ปากหวานไง อ่า อืม

ส่วนคุณชัยวุฒนาคมานุสรรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัล
เพื่อเศรษฐกิจและสังคมได้ฉายาวันทองสองปอ
ยังไงล่ะฮะก็รักพี่ด้วยก็รักน้องด้วย
เสมือนนางวันทองรักทั้งขุนแผนและแพ้ความดีของคุณช้างไง

แล้วก็รักและศรัทธาทั้งสองท่าน

วาทะแห่งปีนี่ท่านนายกไปพูดที่ไหนอะงานวปอนะ
คือ คำพูดที่ว่าเป็นวรรคทองบอกว่า เกลียดหรือไม่เกลียดก็ช่างคุณเถอะ
เพราะผมไม่รู้ แล้วในงานนั้นท่านก็จะหัวเราะหัวเราะอมยิ้มเขินๆหน่อยอา ค่ะ
พูดเมื่อวันที่เก้าพฤศจิกาที่ผ่านมาเอง
คือไม่รู้ไม่รู้เนี่ยท่านคงคิดถึงคิดถึงพี่พี่ท่านแหละ

คุณผู้ชมเรายังเปิดโหวตแสดงความคิดเห็น
เห็นด้วยก็มีเห็นไม่ด้วยเห็นไม่เห็นด้วยก็เยอะ

เราจะโหวตไปเรื่อยแล้วเดี๋ยวจะมีฉายาให้คุณผู้ชมทบทวนว่า

แต่สำคัญคือหน้ากากคนดีเนี่ย คุณเห็นด้วยหรือเปล่ากับฉายารัฐบาลครับ ครับ

เราได้เห็นเสียงสะท้อน ของประชาชนนี่แหละเออ